พร้อมหรือยังคะที่จะฟังข่าวนี้
ฟังเรื่องผีแต่เช้าเลยล่ะฮะ เออเช้า

เขาก็เล่าให้ฟังว่าย้อนตั้งแต่สมัยเรียน
ประมาณสิบห้าปีก่อนคือเขาไปเช่าหอ
อยู่ที่เชียงใหม่อยู่ที่ชั้นสี่
แต่เขาไม่รู้มาก่อนเลยว่าไอ้ที่เช่าอยู่สองเดือนนั้นน่ะ
มีเพื่อนร่วมห้องเป็นผีสาวค่ะคุณผู้ชม
เรื่องนี้ที่มาที่ไปมันเป็นยังไง

คุณวุฒิชัยก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อสิบห้าปีก่อนตอนนั้นผมทะเลาะกับแม่
ก็หนีออกจากบ้านตอนนั้นเรียนอยู่มสี่
ก็เลยมาเช่าหอเนี่ยค่ะเดือนละห้าร้อยบาทอยู่กลางเมืองเชียงใหม่เลยนะ
แล้วก็อยู่คนเดียวห้องพักก็โอเคดูสะอาดสะอ้าน
แล้วทีนี้เนี่ยเขาอยู่เขาก็ฝัน
ฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวมาหาที่ห้อง

มีเสียงเคาะประตูแบบนี้มีเสียงบานเกร็ดแบบแกรก
อย่างหนึ่งที่เขาตกใจตอนนั้นเขานอนรอแฟนอยู่
แฟนจะมาหาที่ห้องแต่ว่าเขาสลึมสลือได้ยินเสียงเคาะประตูปัง
เขางวงเงียอยู่ไปเปิดประตูแล้วตาเขาเบลอมานอนต่อ
เขาบอกว่าเขาเห็นผู้หญิงคนนึงเข้ามาในห้อง
ใส่เสื้อลายมายืนตรงประตูแล้วก็หายไปในห้องน้ำเลย
จังหวะนั้นคือสิ่งที่เขาแบบพีคที่สุดแล้วกลัวที่สุดแล้ว
ลักษณะหอเขาก็วาดภาพมาให้ดูเลยนะ
ลักษณะหอนี่ก็น่ากลัวดีเหมือนกันนะคุณนะ
บันไดมาเจอแยกซ้ายแยกขวานะฮะเข้าห้องซ้ายเข้าห้องขวา
ห้องซ้ายเป็นห้องพี่เมย์ส่วนห้องขวาเป็นห้องเขาเนี่ย
บันไดมาปุ๊บห้องขวาเป็นห้องเขา
แล้วทีนี้พี่เมย์ที่อยู่ห้องตรงข้ามเขาทำงานกลางคืน

ตัวเขาก็เลยอยู่คนเดียวคุณวุฒิชัยอยู่คนเดียว
แต่เรื่องมาแตกความมาแตกพี่เมย์เล่าให้ฟัง
ว่าเมื่อก่อนห้องนี้มีคนเป็นแฟนกันแล้วเขาทะเลาะกัน
ตีกันบ่อย แล้วมันก็เลยเกิดปัญหา ครับ
พอเกิดเรื่องหึงหวงมาผู้ชายหายไป

ให้เจ้าของหอมาเปิดดูปรากฏว่าผู้หญิงตาย
เป็นศพแขวนกับพัดลมตรงที่นอนตรงนั้นน่ะ
ตรงนี้แหละ ใช่ ที่คุณวุฒิชัยนอนแหงนหน้าขึ้นไปคือพัดลม ที่เขาอยู่แหละ
นี่ฮะบนเตียงเนี่ยคือพัดลมไอ้หมุนบนเพดานเนี่ย
บางครั้งเขาก็ได้ยินเสียงพัดลมหมุนแก๊กนะ
เหมือนพัดลมมันจะหลุดหรือไม่หลุดมันหมุนอยู่งั้น
แล้วเอาง่ายห้องพี่เมย์คือพี่เมย์รู้เรื่องมาตลอดพี่เมย์ชิน

พี่เมย์ไม่กลัวผีพี่เมย์ฝันเห็นบ่อยเหลือเกิน
ก็เนี่ยค่ะจนคุณแม่ของคุณวุฒิชัยเขารู้
เนื่องจากคุณแม่ก็ฝันเห็นเหมือนกัน
แล้วแม่อธิบายลักษณะหออธิบายทุกอย่างที่ลูกเห็นได้หมดเลย
ทั้งที่แม่ไม่รู้ด้วยว่าลูกอยู่ที่นี่
ไม่เคยมาไม่เคยเห็นที่จริงแต่คุณแม่พูดได้ตรงกันหมดเลย

คุณแม่ฝันถึงว่าเกี่ยวกับกุมาร
แล้วก็ฝันเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งในห้องลูก
แล้วก็เลยเตือนลูกลูกในห้องลูกมันแปลกมีผีอะไรหรือเปล่า
ทีมข่าวเราก็ไปเจอค่ะไม่ได้ไปเจอ ผีนะเจออะไรคะ?
เจอคุณวุฒิชัย คุณวุฒิชัยทรงธนาวุฒิเนี่ย อ๋อ

อยู่ที่ตลาดมาลีนอยู่หน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ก็บอกว่าหลังจากที่โพสต์เรื่องนี้ไปเนี่ยนะ
คือไปดูรูปมันเป็นรูปคล้ายกับภาพติดวิญญาณ

เฮ้ยนี่มันหอที่ฉันเคยไปอยู่เมื่อสิบห้าปีที่แล้วนี่นะ
คุณเขาบอกว่าเห็นเหมือนหน้าผู้หญิงเนี่ย

เพราะรูปจริงก็จะมืดแต่คนก็ไปจ้องดู

พอปรับแสงปรับสว่างนิดนึงกลายเป็นหน้าผู้หญิงแบบนี้

มีคนเอาภาพนี้ไปโพสต์ในโลกโซเชียล

คุณวิชัยเห็นบอกอ้าวนี่มันภาพเหมือนหอผมนี่นะ

เออเอามาเทียบดูเนี่ยคือเหมือนกันเด๊ะเลยนะคะ
ดิฉันอยากให้คุณวุฒิชัยเล่าให้กับทีมข่าวฟังหน่อย
อยากให้คุณผู้ชมฟังเสียงคุณวุฒิชัยเองอะค่ะ
บอกว่า ห้องที่ผมอยู่เนี่ยแต่ก่อนเคยมีสองผัวเมียอยู่ด้วยกัน
แล้วชอบทะเลาะกันแล้วผู้หญิงเป็นผู้หญิงทำงานตอนกลางคืน
ผู้ชายขี้ขี้หึง อ่าขี้หึงแล้วก็เหมือนมีปัญหากันทุกวันอะทะเลาะกันอย่างเงี้ยพี่
แล้วก็มีทะเลาะกันหนักแล้วทีนี้ก็เงียบไปเลย
แล้วอยู่ดีเขาก็แบบไม่เห็นห้องนั้นเปิดแล้วก็ผู้ชายเขาก็หายไปครับพี่
แล้วก็รู้ตัวอีกทีนึงก็แบบห้องเหม็นแล้วอย่างนี้
แล้วก็ให้เขามางัดประตูก็มีเป็นผู้หญิงโดนแขวนใช่
คืนแรกก็คือผมก็ฝันเลยฮะตอนที่ไปอยู่นะ
ฝันว่าแบบมีผู้หญิงแบบมาอยู่ที่ปลายปลายเท้า
ถ้าที่หนักๆเลยก็จะมีแบบเหมือนข้อประตูเนี่ยครับ
มันเคาะประตูแบบดังเห็นเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งนะยืนอยู่ตรงที่เดิมนั่นน่ะ
ที่ผมเคยฝันนะพี่แล้วก็ใส่ชุดสีเหมือนชุดในไลน์อะ
จำไม่ได้ว่าเป็นลายยังไงเป็นชุดลายลายฮะ
แล้วเขาก็ยืนมองมาสักแป๊บนึงผมก็แล้วเขาก็เดินหายเข้าไปในกำแพงห้องน้ำเลยครับ
คือเรื่องของเรื่องก่อนที่คุณวุฒิชัยจะโพสต์เล่าเรื่องเหตุการณ์
หอพักที่จังหวัดเชียงใหม่ให้ฟังเพราะว่ามันมีการโพสต์ภาพนี้ก่อน
ในเพจดังของจังหวัดเชียงใหม่ว่าเห็นผีหรือเปล่าเห็นหน้าใครหรือเปล่า
ทีนี้คุณวุฒิชัยบอกเอ๊ะครับคล้ายครับคลาเหมือนเป็นหอที่เขาเคยพักหรือเปล่า
เขาก็เลยโพสต์เล่าเรื่องราวว่าเขาเคยพักที่หอพักแห่งหนึ่งนะครับ
แล้วก็ลักษณะเป็นแบบนี้เลยเดินขึ้นบันไดแยกห้องซ้ายขวา

ตอนนี้นะคุณวุฒิชัยเจ้าของโพสต์เนี่ย
เขาก็ยังไม่ยืนยันนะว่าตกลงแล้วภาพนี้ภาพที่เห็นหน้าผีเนี่ยนะ
ใช่หอพักเดียวกับที่เขาเคยพักหรือเปล่าแต่แค่มันคล้ายกัน
แล้วก็เรื่องราวเป็นผีผู้หญิงเหมือนกัน

ที่ห้องของเขาแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์คือ
ผู้ชายเหมือนกับออกไปซื้อของแล้วแฟนผู้หญิงรออยู่ในห้อง
แล้วเหมือนกับแบบว่าเขาก็ล็อกประตูจากข้างนอกเหมือนกับจะแกล้งแฟน
แล้วพอกลับมาแบบผู้หญิงก็แบบผู้หญิงก็แบบโกรธผู้ชายมาก
ทำไมทำแบบนี้รู้ไหมฉันเจออะไรฉันกลัวมาก
แล้วหลังจากนั้นมันก็เหมือนกับแบบผู้หญิงแฟนเขาผู้หญิงเนี่ยนะ
เหมือนกับโดนผีเข้าแบบขอบตาคล้ำอะไรแบบนี้

วุฒิชัยเลยภาษาอังกฤษวุฒิชัย
แล้วก็เมื่อกี้ดิฉันบอกนามสกุลแล้วใช่ไหมทรงธนาวุฒิ

คือคุณวุฒิชัยเขายืนยันนะว่าประสบการณ์นี้เกิดขึ้นกับตัวเขาเอง

แล้วก็มีเพื่อนที่ไปเที่ยวหาแล้วก็ไปเช่าห้องต่อเมื่อกี้

คือเขาก็ลืมเรื่องนี้ไปนานแล้วเพราะมันเกิดสิบห้าปีแล้ว
แต่เขาก็ขับรถผ่านไปผ่านมาหอเขา
แล้วก็เห็นภาพนี้เราเอาเรื่องเรามาเล่าดีกว่า
ก็เลยกลายเป็นเรื่องขนลุกที่สื่อเขาติดตามมันอยู่ด้วย
ใช่ค่ะนี่กดติดตามเพจ
ไม่ใช่กดติดตามเฟซบุ๊คคุณวุฒิชัยเผื่อมีเรื่องอะไรอีก
นี่โรคจิตนะกลัวผีแต่ก็ชอบอ่าน
ก็น่าจะหลายคนเป็นแบบนั้น